อีกหนึ่งเรื่องครับผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำ

วันจนย่าที่ถูกรถทับมันตาย
แล้วแผลที่หลังเขาเน่าหมดแล้วอะครับ
ไม่มีคนเห็นจนมีคนไปเจอสุดท้าย
รอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหารคุณผู้ชม

ถนนสายในช่วงโค้งใกล้กับ
ทางเข้าด้านหลังของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

ตำบลหันตราจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
คุณผู้ชมดูสภาพบาดเจ็บและนอนอยู่สามวันนะฮะ
คือส่งเสียงก็ไม่ได้เพราะมันเจ็บปวด

ไปตรวจสอบจุดนี้มันลึกตรงริมทาง

ไปพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ท้อถุงสามเจ็ด
พระนครศรีอายุทยาล้มคว่ำอยู่ใต้รถ
มีคนเจ็บถูกทับคือนายสำรวยแสงพระจันทร์
อายุห้าสิบสามปีเป็นชาวอำเภออุทัยครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่ถูกรถจักรยานยนต์ตัวเองทับร่างอยู่

ตามร่างกายมีบาดแผลชะกันทั้งที่อกที่เอว

ที่สำคัญมีมดกัดตามร่างกาย
ฝีปากเริ่มแห้งซีดแล้ว
ถ้าคนไม่ไปเจอก็คงจะไม่รอดแน่นะฮะ
ก็เลยสอบถามคนเจ็บว่าเป็นยังไงบ้าง
ทำไมถึงมาประสบเหตุได้
เขาพูดแค่สั้นว่าเขาลดคว่ำมาสามวันแล้ว

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก็ปลอดภัยแล้ว
สอบถามพนักงานฉุกเฉินทางการแพทย์

ลุงสำรวยเนี่ยประสบเหตุมาสามวัน
โชคดีวันที่สามเนี่ยมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
แล้วจังหวะนั้นคนขี่ทำของตกพอดี

จอดรถลงไปเก็บของ

ไปถึงอย่างนี้ก็พบลุงอะแกนอนอยู่ในแอ่ง

พงหญ้าค่ะนอนอยู่แล้วก็มีรถทับอยู่
บนตัวลักษณะแกนอนคว่ำทับแขนตัวเองแล้วก็มีรถ
ทับข้างบนอีกทีหนึ่ง ซึ่ง อ่าพอรถทับอะ แกขยับ
ไม่ได้ ช่วงวันนี้วันที่สามแกพยายามตะโกนเรียกคนมาช่วยเหลือแล้วแกบอกว่าเรียกแล้วก็ไม่มีใครได้ยินเลย

เขาก็เลยเดินจอดรถแล้วก็ไปเก็บของ
ถึงได้ไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ลุง
ก็ถือว่าเป็นบุญของของคุณลุงแกจริงถ้าเกิดคนนั้นไม่ทำของตก
คงไม่มีคนเห็นแล้วกู้ภัยบอกว่าถ้าปล่อยคุณลุงแบบนี้อีกวันเดียว
ไม่รอดแน่คุณลุงไม่รอดแน่นะครับก็ถือว่าคุณลุงปลอดภัยนะครับ